สำหรับความคืบหน้าเหตุระเบิดที่ปัตตานีนะครับ
ทหารได้คุมตัวพนักงานขับรถโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองปัตตานี
ซึ่งเป็นรถที่ถูกขโมยไปก่อเหตุคาร์บอมไปสอบปากคำเพิ่มนะครับ
พร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนที่ติดกล้องวงจรปิด
ให้ดูภาพว่ามีบุคคลต้องสงสัยตามที่ปรากฏหรือไม่นะครับ
โดยคนขับรถทั้งสองคนให้การว่ากุญแจรถนั้นมีอยู่สองดอก

เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้กฎอายการศึกเพื่อสักถามเพิ่มเติมอีกเจ็ดวัน
และหากไม่พบพิรุษหรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะปล่อยตัว
ส่วนแนวทางการสืบสวนสอบสวนขนาดนี้
เจ้าหน้าที่ยังแกะรอยคนร้ายสองคนตามภาพวงจรปิดอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับขอความร่วมมือร้านค้าและประชาชนที่ติดกล้องตามซอกซอย
ให้ช่วยดูภาพว่ามีบุคคลต้องสงสัยตามที่ปรากฏหรือไม่
พร้อมกับรอผลตรวจจากวัตถุพยาน
ว่าจะออกมาตรงกับข้อมูลของผู้ต้องสงสัยหรือไม่
ขณะที่นางกันนิกาแสงทองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
แถลงข่าวประนามกลุ่มผู้ก่อเหตุว่าการกระทำดังกล่าว
เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและขัดต่อเสรีภาพ
และความมั่นคงในการดำรงชีวิตของบุคคล
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรมคุ้มครองสิทธิได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยา
และผู้ที่ได้รับผลกระทบตามมติของคณะรัฐมนตรี
โดยได้จ่ายเงินเยียวยาเบื้องต้นไปแล้วทั้งหมด สิบสี่ คนครับ